เหตุการณ์มารุมทำร้ายประหลัดเทศบาลตำบลท่าเรือที่อายุทยาค่ะ
คราวนี้เนี่ยประหลัดกำลังเซ็นเอกสารอยู่นั่งเซ็นเอกสารที่เบาะข้างหลังรถ
คนร้ายเข้ามากันสามคนรุมทำร้ายจนเลือดอาบเลยนะคะ

โดยตำรวจภูทรท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็เข้าตรวจสอบเหตุที่พันธาตรีวิทยวัฒน์เอิบสภาพอายุ สี่สิบแปด ปี
หลัดเทศบาลตำบลท่าเรือโดนชายชะกันนะคะ
รุมทำร้ายดูหน้าของประหลัดสิคะ ครับ
เขียวช้ำแล้วก็เป็นสภาพแบบนี้ค่ะโหนกแก้มขวาหักเลยนะ
มีเลือดไหลออกมาจากโพรงจมูกตลอดเวลาเลย

ใช่แล้วก็หลังเกิดเหตุก็ไปรักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาลท่าเรือ
และจากการไปตรวจสอบรถยนต์ของผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะ

เปิดไปดูที่เบาะหลังแล้วเนี่ยค่ะเขาชี้ให้เราดู

ใช่ค่ะมีรอยเลือดท้ายรถก็ยังมีรอยเลือดอยู่เลยนะคะ
โดยพันธาตรีวิทยาวัฒน์ก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ผมก็ไปวิ่งออกกำลังกายที่สนามเด็กเล่นของอบตท่าเจ้าสนุก
ตอนนั้นมันก็ช่วงโพลเพลย์แล้ว
แล้วรองปลัดเทศบาลตำบลท่าเรือ
ก็คือนางสาวรัชดาดวงแก้วอายุสี่สิบเอ็ดปีเนี่ย
นำเอกสารเอาแฟ้มงานมาให้กับประหลัดเซ็น
หลัดก็เปิดประตูรถด้านหลังฝั่งคนขับ
เพื่อที่จะเข้าไปแล้วก็นั่งเซ็นเอกสาร
ทีนี้รองประหลัดก็อยู่แถวนั้นนะคะ
หลัดกำลังเซ็นเอกสารอยู่ยังไม่ทันเสร็จเลย
มีผู้ชายสามคนสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบเข้ามา

ใช่ทีนี้มาถึงปั๊บก็เปิดประตูรถแล้วก็รุมทำร้าย
ใช้อาวุธปืนตบเข้าไปที่ใบหน้าของประหลัดหลายครั้ง
แล้วก็ผลัดกันชกต่อยที่ใบหน้าของประหลัด
อย่างหนึ่งนะที่เขาพูดคนที่มารุมทำร้ายเนี่ยนะ
เขาพูดสั้นว่าอย่าปากดีบอกแบบนี้
ทีนี้รองประหลัดเห็นแบบนั้นนะคะก็พยายามตะโกน

ประหลัดเป็นผู้หญิงตกอกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แค่เอาเอกสารมาให้ประหลัดเทศบาลเซ็นเอง
ต้องมาพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะทีนี้พอรองประหลัดร้องเสียงดัง
คนร้ายก็ตกใจก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์สองคันหลบหนีไป
ส่วนสาเหตุนะคะประหลัดเชื่อว่าน่าจะเป็นการข่มขู่

ก่อนหน้านี้ประหลัดเล่าให้ฟังนะว่าตัวผมเองเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องงาน
เนื่องจากตัวประหลัดเป็นคนมุ่งมั่นเป็นคนตรงไปตรงมา
ทีนี้ด้วยพฤติกรรมด้วยนิสัยแบบนี้ค่ะ
อาจจะไปขัดหูขัดตาคนในองค์กรเดียวกัน
จนทำให้ตัวประหลัดเองไม่กล้าที่จะเข้าไปทำงานในที่ทำงานเลย

ใช่แล้วนี่ไงประหลัดก็เลยต้องออกไปนั่งทำงาน

รองประหลัดเอาเอกสารมาให้เซ็นตอนที่ประหลัดวิ่งออกกำลังกาย

ใช่แล้วตัวประหลัดเองเนี่ยนะก็พยายามที่จะทำเรื่อง

แต่การทำเรื่องย้ายของระบบราชการมันมีขั้นมีตอน
ทีนี้ก็เลยยังไม่สามารถย้ายได้แบบทันทีทันใด
แต่เนี่ยค่ะอยู่ระหว่างการทำเรื่องปลัดมาน่วมเลือดอาบเสื้อแบบนี้ค่ะครับ

มันมันมีอะไรมากระแทกไง เราก็หันไปก็
ก็ดึงก็ดึงดึงเสื้อขาด
ได้เห็นคนที่ทำร้ายร่างกาย

แต่ว่าเขาตัดสามคน
แต่เขาใส่หมวกกันน็อกใส่ชุดดำใส่เสื้อคุม
ได้พูดอะไรก่อนไหมคะก่อนที่จะถูกทำร้ายไม่ได้พูดเลยมาถึงก็คือ ใส่เลย ระหว่างที่ตอนนี้เรากลัวไหมครับทีนี้ ก็ คือเรารู้สึกไม่ปลอดภัยมากกว่า แต่ถามว่ากลัวถึงขนาดนั้นไม่ใช่แต่เรารู้สึกไม่ปลอดภัย ไม่รู้สึกไม่ ปลอดภัย อืมนี่แหละฮะพันจ่าวิศวัต

ขัดแย้งเรื่องการทำงานกับเขา
บลไกรกลางอำเภอกงไกรราชจังหวัดสุโขทัย
จนพันธาวิศวรรษบาดเจ็บสาหัส
และคราวนี้ก็มาโดนรุมทำร้ายอีก
เชื่อว่าเป็นเรื่องงานทั้งสองทั้งสองเหตุเลยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าพอถามรองประหลัด
รองประหลัดก็ให้ข้อมูลเท่าที่จำได้
เพราะว่ารองประหลัดที่เป็นผู้หญิงเองก็ตกใจ
รู้แค่ว่ามีชายชะกันสามคนตัวใหญ่หน่อย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจำทะเบียนจำยี่ห้อไม่ได้หรอกค่ะ

ทีนี้มาด้วยกันสองคันสามคนแล้วก็จอดท้ายรถนี่แหละ

ตัวรองประหลัดเองก็พยายามตะโกนให้คนมาช่วย

เพราะว่าเราก็ไม่รู้ไงว่าคนร้ายจะมีอาวุธปืนหรือเปล่า
ทีนี้คนร้ายเองก็คงกลัวแหละว่าตอนที่รองประหลัดตะโกนไป
ถ้ามีคนมาช่วยกลัวคนร้ายเองก็กลัวจะโดนจับ
ก็เลยรีบขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปนะคะ